คือมันมีช่างผู้รับเหมานะคะเขาปีนนั่งร้านเพื่อไปต่อเติมหลังคา

พลาดไปโดนไอ้ตัวเขาเรียกว่าใบหินเจียเหล็ก
กระเด็นใส่แขนหวิดขาดเลยนะคะ
อุปกรณ์ช่างเหล่านี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะ
และทีนี้ตอนกำลังจะเจียหินนะคุณนะ
หินเจียนเหล็กมันแตกออกหมดเลย
นี่ไงอุปกรณ์ช่างแล้วก็เลือดติดอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บริเวณสามแยกจุดก่อสร้างศาลาชุมชนหลังใหม่

ผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนายจันทิพย์
จำปาวันวัยหกสิบห้าปีเป็นผู้รับเหมานะคะ
บริเวณแขนเขาต้องบอกว่าแขนขวาเนี่ยค่ะ
กำลังประถมพยาบาลอยู่สภาพนี้เลยโอ้โห
เลือดไหลโกรกอยู่แบบนี้นะคะหายใจรวยรินนะคะแล้วก็
แขนขวาเนี่ยมีบาดแผลชะกันหวิดแขนขาด
ทีนี้คนงานก่อสร้างด้วยกันชาวเมียนมา

เขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเขาเป็นหัวหน้าช่าง
ก็ปีนขึ้นไปนั่งร้านแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาที่สูงกว่าสี่เมตรนะคะ
หลังจากนั้นก็นำเครื่องเจียเด็กนี่แหละนะคะ
ไปตัดเพื่อที่จะปรับตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของโครงเหล็กบนหลังคา
แต่พลาดไงพลาดโดนเครื่องเจียเหล็กที่ตัดอยู่บนหลังคาเนี่ยค่ะ
เกิดกระเด็นใส่จนกระทั่งโดนแขนขวาแบบนี้
เขาบาดเจ็บแล้วก็ร้องโอดควรนะคะ

หลายคนก็ต้องเรียกรถพยาบาลเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ขณะนี้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเขาเสียเลือดมากแล้วก็อายุมากแล้วด้วยค่ะ
โชคดีที่ยังไม่ตกจากนั่งร้านนะ
แต่ว่าต้องตรวจอุปกรณ์ช่างกันให้ดีนะครับ